กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ
กับผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและ
และสหกรณ์ ตามญัตติของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่ได้เสนอต่อท่านประธานไปแล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านยังมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นประธาน
คณะกรรมการนโยบาย ยางธรรมชาติ ส่วนนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
ก็ยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นรองประธาน
คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ ทั้งสองท่าน ผมมีข้อมูลน่าเชื่อได้ว่า
ได้ร่วมกันกระทำผิดกฎหมายหลายฉบับ เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบและโดยทุจริต
ร่วมกันบงการใช้จ้างวานหรือยุยงส่งเสริมให้การยางแห่งประเทศไทย
กระทำผิด การเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือเรียกว่าหัวประมูล
กระทำผิดไม่ชอบด้วยกฎหมายรัฐมนูล

ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
แล้วก็ที่สำคัญก็คือฝ่าฝืน
ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
การกระทำผิด จะเริ่ม เป็นวันที่ สิบสี่ กันยายน สอง
ต่อเนื่องมาวันที่สามพฤศจิกายน
และความผิดสำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพัน
โดยบุคคลทั้งสอง ได้ นำยางในสต็อกของรัฐบาล
ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนสี่พัน ตันเศษ
นำออกไประบายหรือไปหัวประมูล
ซึ่งยางดังกล่าวเป็นยางที่เกิดจากโครงการ
พัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกร
เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง
ซึ่งมีจำนวนประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ตันเศษ
และอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการเกิดขึ้นในสมัยพลเอกประยุทธ์
ก็คือโครงการมูลภัณฑ์กันชน
เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง
อีกประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตันเศษ
มูลค่าของ สินค้าดังกล่าว
เรามีหนี้สิน หรือต้องชำระหนี้
ที่ใช้ธนาคารไป ชดเชย

คือ หนึ่งหมื่น ล้านหย่อนไป สี่สิบห้า ล้าน
แต่ การบงการคือการใช้คำสั่ง
ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่จะกล่าวต่อไปเนี่ย
ให้นำยางดังกล่าวเนี่ยไปขายในราคาเพียง กิโลละ สามสิบเจ็ด บาท

ขณะที่ราคายางณขณะนั้นประมาณ หกสิบห้าบาทแปดสิบสตางค์
ซึ่งมีความต่างกันเกือบสามสิบบาท
ดังนั้นจึงเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงกับรัฐบาล
เกิดความเสียหายกับระบบธุรกิจ
และที่สำคัญเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง
กับเกษตรกร ชาวสวนยาง
ที่มีประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสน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

ความเป็นมาของโครงการ พัฒนา ศักยภาพสถาบันเกษตรกร
เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางเนี่ย
จากการที่มีการชุมนุมใหญ่ปิดถนน
มีม็อบยางที่จะบุกทำเนียบฝังถนน

ก็ตอนนั้นราคายางตกจากหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
มาประมาณเก้าสิบบาทแปดสิบบาท
รัฐบาลจึงมีโครงการพัฒนาศักยภาพ สถาบันเกษตรกร
ก็คือพวกสากรพวกอสยนะฮะ
เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง
โดยกำหนดราคา ซื้อนำประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

ส่วนยางอีกโครงการหนึ่งคือยาง มูลพันธ์กันชน

จะเกิดในปลายปี

ตอนนั้นยางตกมาสามสิบห้าบาท
จึงเป็นการซื้อนำมากกว่า หกสิบเอ็ด บาท
แล้วก็ ยางทั้งสองโครงการเนี่ย
ก็ได้อยู่ในโกดัง

คำว่ายางรักษาเสถียรภาพราคายางเนี่ย

ทำยังไงจะให้ราคายางในประเทศเนี่ย
อยู่ในที่เกษตรกรไม่ขาดทุน

ก็คือการรักเสียตภาพราคายาง
ปกติแล้วจะต้องมียางอยู่ในสต๊อก
ผมจะนำไปดูแผนประทุศกรรมการกระทำผิด
แต่ผมอยากจะเรียกว่า
แผนประทุษร้ายเกษตรกรชาวสวนยาง
และแผนประทุษร้ายเศรษฐกิจในประเทศ

เป็นสินค้าเกษตรที่ทำรายได้สูงสุดให้ประเทศไทย
ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านต่อปี
แล้วก็มากกับข้าวประมาณสองเท่า
แล้วก็เป็นสินค้าชนิดเดียวที่มหัศจรรย์
คือสามารถให้ผลผลิตหรือเลี้ยงคนได้ตลอดปี
อาจจะมีช่วงผลิใบสักสองเดือน
แต่ปัจจุบันก็จะมีคนกรีดยางอยู่แล้ว
ดังนั้นจึงเป็นสินค้าที่มหัศจรรย์ที่ไม่ใครมี
แล้วก็ทำบุญคุณให้ประเทศมานาน

เพราะว่าเวลาจะมีเงิน
ก็มีเงินค่าเซ็ตมาจ่ายเงินเดือนให้

แล้วก็เป็นสินค้าที่ทำประโยชน์ให้ประเทศมามาก
แต่วันนี้รัฐบาลเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า
ได้ไปทำการทุจริตครั้งสำคัญ

คือในองค์กรที่เกี่ยวข้อง

ก็มีคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ

คณะกรรมการนี้ มีประวัติความเป็นมาอาจจะยาวนาน
แต่สมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยได้มาเปลี่ยนชื่อเป็น
คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ
ปกติคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย

แต่ผลเอกประยุทธ์จันโอชา

ที่นั่งดูแลยางมาตลอดเจ็ดปี
อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนี้ก็คือ

ในเรื่องการแก้ปัญหายางทั้งระบบทั้งติดต่อต่างประเทศ
ดูแลระดับราคาของยาง
ให้เหมาะสมรักษาเสถียรภาพ

คือการยางแห่งประเทศไทย

สถาปนาเกิดขึ้นมา
เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพัน

คือเป็นการเอากองทุน
สงเคราะห์การทำสวนยาง

มา โดยมีกฎหมาย
พระราชมัญญัติการยางแห่งประเทศไทย
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
เป็นผู้รักษาการในพระราชบัญญัตินี้

ที่ไม่ต้องฟังรัฐมนตรี

แต่ก็เป็นเพื่อจะมาช่วยเหลือเกษตรกร

จุดเริ่มต้นของการขายยางหรือขายระบายยาง
ก็คือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพัน
คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ
ที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นประธาน
แล้วก็รองประธานก็นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย
ก็ได้ดำริ ที่จะพิจารณา ความเหมาะสม
ที่จะระบายยางในสต๊อก ตามราคาตลาด
และ ส่วนหนึ่งก็ให้นำไปใช้ในสต็อก
ในโครงการของรัฐของรัฐที่จะทำเช่นแบรีเออร์ต่างๆ

ในการที่จะทุจริตกระยาง
อันนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ชัดว่าทั้งสองคนเนี่ยรู้
แล้วควรรู้แล้วไม่ดำเนินการ
ก็คือวันที่ สิบสี่ กันยายน สอง
รัฐมนตรีเกษตรและนายกเนี่ย
ได้แต่งตั้งผู้ว่าการยางคนใหม่
ถ้าเป็นผู้ว่าคนเก่าเนี่ยจะทุจริตไม่ได้
จึงแต่งตั้งผู้ว่าคนใหม่เข้ามา

ผู้ว่าคนใหม่ได้มาชี้แจงงบประมาณ

ท่านก็ยังบอกว่าวันนี้ได้รับตำแหน่งวันแรก
วันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้า
ผมยังถามว่ายางรักษาเสถียรภาพ
ราคายางเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ท่านก็พูดดีใจเลย
โอ้มันมีสามแสนฝาตัน

ขายในราคานำตลาดคือประมาณหกสิบแปดบาท
ยังเหลืออีก หนึ่งแสนสี่พัน ตัน
เป็นพูดแบบแสดงความดีใจ
ว่าการยางได้ขายยางในอดีต

จุดของการนำไปสู่ ฟาร์มหายนะในวงการยาง
ก็คือในวันที่สิบสี่กันยา

ก็ได้เสนอคอลโลมอ
ในการเสนอคอลโลมอครั้งนี้
ก็เพื่อจะขายยาง
ต่อมาในวันที่สามกันยายน
คือยางเนี่ยไม่มีสิทธิ์ใครจะทุจริตได้
ยกเว้นจะต้องมีมติคอลโลมอไปให้ขาย
มติคอลโมนี่ก็เป็น เหมือนไม่ใช่กฎหมาย
แต่ก็มีองค์กรที่สูงสุด
ถ้าข้าราชการไม่ปฏิบัติตาม

ก็จะมีความผิดทางอาญาทางการปกครอง
การนำยางเข้ามติคอลโลมอเนี่ย
จะต่างกับการโดยมาจากที่ประชุมกนยผมคณะกรรมการยาง
ซึ่งในคณะกรรมการยางเนี่ย
บอกให้ ระบายยางในสต๊อกตามราคาตลาด
แล้วก็นำไปใช้ ในส่วนราชการ

จริงวัตถุประสงค์ของงานทั้งสองโครงการเนี่ย

ต้องการเอาไปช่วยในส่วนราชการ
เพราะว่าถ้าเอายางออกมาทีไร
ก็จะทุ่มตลาด ของประชาชน
ปรากฏว่ามติคอลโลมอครั้งนี้
เป็นมติปกบที่ เรื่องแทรกไปว่าว่า
ให้เร่งรัด ระบายยางให้หมดโดยเร็ว

คำนึงถึงเวลาระดับราคาที่เหมาะสม
เพื่อลดภาระงบประมาณ
และรักษาผลประโยชน์สูงสุด

วันนี้วัตถุประสงค์ของการรักษาเสถียรภาพราคายางเนี่ย
ยังไม่ราคายางยังไม่มีเสถียรภาพเลย
ราคายางมีแต่ดิ่งลงดิ่งลง คุณต้องเก็บไว้
ไม่มีสิทธิ์จะเอามาขายด้วยซ้ำในมุมมองของผม
แล้วก็สถาบันเกษตรกรที่จะไปพัฒนา

ไม่สามารถจะยืนดูได้
เพราะรัฐบาลไม่มีความจริงใจกับยางที่แท้จริง
ดังนั้นอันนี้คือคำสั่ง
ที่บงการใช้จ้างวานโดยใช้มติคอลโลมอ
เพื่อไปสั่งใครรู้ไหม
สั่งให้รัฐมนตรีเกษตรไปขาย
นี่คือเป็นจุดครับ

ในวันที่สาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
มีการบิดเบือนที่ผมเรียกเป็นเรื่องเท็จ

ประการที่หนึ่ง ให้เร่งรัดระบายยาง ให้หมดโดยเร็ว
ซึ่งในการประชุมกรณยเนี่ย

อันที่สองที่สำคัญอย่างยิ่ง

ก็คือตัดคำว่าราคาตลาดออกนะครับ อันที่สามที่สำคัญมากยิ่งขึ้นคือ
การนำยางไปใช้ในส่วนราชการก็ตัดทิ้ง อันนี้คือข้อความที่ผมคิดว่า
เป็นคำสั่งบงการใช้จ้างวานให้การยางไปดำเนินการ
ท่านประธานที่เคารพครับ มติคอรมอดังดังกล่าวเนี่ย
ส่อไปในทาง ผิดกฎหมายหลายประการเพราะว่า รัฐสภาก็ดี
รัฐบาลก็ดีองค์กรต่างก็ดีไม่ว่าหน่วยงานของรัฐ
ต้องปฏิบัติตามรัฐมูลและกฎหมายอย่างเคร่งคัด
ปรากฏว่าในมติดังกล่าวเนี่ย คือหนึ่งก็ขัดเรื่อง
พรบ ของการ
คำสั่งของการยางเกี่ยวว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างเชิงพาณิชย์มาตราหกซึ่งในมาตราหกเนี่ยออกตาม พระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและ บริหารงานพัสดุ สองพัน
มาตราแปดคือว่า คุณจะไปจัดซื้อจัดจ้างดำเนินการ
ต้องมีสี่หลักก็คือ หนึ่ง คุ้มค่า สอง โปร่งใส
มีประสิทธิภาพประสิทธิผลและก็สี่ตรวจสอบได้
และยังผิดเรื่องหัวการประมูลอีก
จะต้องไม่เอื้อประโยชน์ให้คนใดคนหนึ่งแล้วก็ต้องไม่กิดกัน
ท่านประธานที่เคารพครับ เนื่องจากปัญหา การจะทุจริตยางก้อนนี้
ไม่มีอย่างอื่นทำได้เลยเพราะว่ายางเป็นสินค้าสากล
แล้วมันอยู่ในราคาตลาด คือยางของประเทศไทย
เกิดขึ้นมาเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราส่งไปต่างประเทศ
เราใช้ในประเทศนิดเดียวคนกำหนดราคาคือโลก
ไม่ใช่ประเทศไทย ดังนั้นวิธีการที่จะดำเนินการ
ก็ต้องมีกระบวนการกีดกันเอารัฐเอาเปรียบ
และประสงค์ที่จะให้บริษัทเดียว เพื่อหลีกเลี่ยงหรือสกัด
แล้วที่สำคัญก็คือ ต้องทุบราคายาง
จึงเกิดกระบวนการที่ ตั้งกรรมการขึ้นในเดือนมีนานั้น
ราคายางดังกล่าวเนี่ย หกสิบเจ็ดบาทแปดสิบสี่สตางค์ นะครับเดือนมีนา
ปรากฏว่าการขายคราวที่แล้วสองแสนตันถึงห้าครั้งเนี่ย
ก็ต้องขายในราคาตลาดวันนี้เมื่อตัดราคาตลาดทิ้ง
จะทำยังไงก็ตั้งคณะกรรมการบริหารสต๊อกยาง
ที่ผมเรียกว่าคณะกรรมการทุบราคายาง
คณะกรรมการนี้ก็บอกยางน่าจะเหลือ สามสิบเจ็ด บาท หนึ่งสตางค์
แล้วก็ไปตั้งบริษัทประเมินซึ่งพอไปตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้
มีการรับรองในตลาดหลักทรัพย์ ก็บอกว่าราคายางนี้ สามสิบสามบาท
สตังค์ นายกรัฐมนตรีครับ ท่านรัฐมนตรีเกษตร
ท่านประชุมเมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนาสองพัน
ท่านทราบไหมว่า คุณภาพของยางเนี้ย
ถ้าจะลดได้จากราคาตลาด
ก็บางทีแค่ ศูนย์จุดสองแปด สตังค์

วันนี้เรามาทุบราคาให้ลดตรงนี้เพื่ออะไรไหมครับ
ต่อมาจึงมีการประกาศการขาย

ผมผมคิดว่านี่คือประกาศนะฮะเดี๋ยวผมจะพูด

ปีนี้ ปีที่แล้ว ปีหกสี่เนี่ย
ปีที่เป็นมหาวิปโยค
เดือนที่เป็นมหาวิโยคของคนไทย

เดือนเมษา เริ่มต้น โดยเฉพาะวันที่เก้า
ขยับไปนิดนะครับ นะครับ

รัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันหยุดราชการ
หลายวันโดยเฉพาะวันที่

นี่ก็เป็นเสาร์อาทิตย์
มีการประกาศการขายวันที่เก้า
วันที่เก้านี่นายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดเลย
รู้นะว่ารัฐมนตรีของท่านคนไหนไปเที่ยวทองหล่อ

และนายกรัฐมนตรียังเซ็นคำสั่ง
ตั้งคณะกรรมการบริหารวัคซีน
ที่เอาคนใกล้ชิดมารวบวัคซีน
แล้วก็เอาคนในโรงพยาบาลเอกชนจำนวนมาก
มาเป็นกรรมการวัคซีนจนเป็นวิกฤตวันนี้
และวันที่เก้าเนี่ย ก็มีการประกาศเรื่องการขาย
ซึ่งประกาศนี้คนทั้งโลกมาประมูลยางไม่ได้

ปรากฏว่า พอประกาศวันที่เก้า
วันที่สิบ สิบเอ็ด วันหยุด
ให้เวลาถึงวันที่ยี่สิบ
วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นวันหยุด
วันที่สิบหกวันศุกร์มีเวลาวันหนึ่ง
วันที่สิบเจ็ด สิบแปด เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
วันที่สิบเก้าแล้วก็วันที่ยี่สิบมีเวลาวันที่ยี่สิบต้องยื่น
คราวนี้เงื่อนไขในการยื่น

คือให้นำยาง มาคะรวมกัน
ยางทั้งสองโครงการ แล้วก็ มาคะรวมกัน
แล้วประมูลขายทั้งสิบเจ็ดโกดัง
มันยางมันคนละประเภทเรามีบัญชี
แล้วท่านทราบไหมเป็นยางแผ่นลมฟัน

หรือ หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ตัน
อันอื่นเป็นยางแท่ง

และอีกอย่างอื่นที่เขาเรียกว่า

อยู่สองร้อยเก้าสิบสามตัน
ซึ่งกรรมวิธียางคนละประเภทเนี่ย

ยางเกรดหนึ่งเนี่ยมันมีราคาโลกอยู่แล้ว
การมาคะรวมกัน โดย โดยไม่ ไม่มีการตรวจสอบ
ก็คือเหมือนเอาของดีกับของไม่ดีมารวมกัน
เหมือนในสมัยปลศเนี่ย

คือปลาเน่าหนึ่งตัวปลาดีล้านตัวก็เป็นปลาเน่าหมด
อันนี้มีนักการยางเปรียบกับผมว่า
เนื่องจากบ้านผมอยู่ภาคกลางเป็นเกษตร
เขาบอกว่ายาง แผ่นลมฟันเนี่ย
มันมีความบริสุทธิ์ของยางเนี่ย
ฝ่ายางอันนี้ก็อาจจะเหมือนข้าวสาร

ส่วนยางอื่นเนี่ย มันเหมือนข้าวที่ยังไม่เกี่ยว
จะเกี่ยวต้องไปนวดเอาแกรบออก
แต่เมื่อคุณมารวมกันเนี่ย

เพราะหนึ่งมีกระบวนการทุบราคา

ดังนั้น เงื่อนไขอันที่หนึ่งเนี่ย
ใครจะมีประมูลเพราะผมดูย้อนกลับไป
ที่ประมูลสองแสนกว่าตันแล้วขายได้ราคาตลาดเนี่ย
เพราะเขาประมูลเป็นโกดังประมูลเป็นประเภทยาง
ไม่มารวมกัน เพราะมันคนละมันคนละบ้านมันคนละสถานะ
ดังนั้นพอเกิดเท่านั้นยังไม่พอครับ
ยังระบุว่า ผู้ที่มายื่นในวันยี่สิบคุณต้องมาแสดงเงิน
ที่มีอยู่ในบัญชี หนึ่งพัน ล้าน
วันหยุดมีเวลาว่างอยู่วันเดียวเนี่ย หนึ่งพัน ล้าน
แล้วก็วางหลักประกันสองร้อยล้าน
แล้วในรายละเอียดไม่มีความโปร่งใส
ไม่บอกว่าให้เห็นสินค้าไม่เคยชี้แจงรายละเอียด
หรือมีลักษณะปิดบังหมด
อันนี้ก็คือ จนในที่สุดมีการ มายื่น
ก็มีบริษัทเดียวมายื่น เพราะบริษัทอื่นเนี่ย
เขาไม่มีหรอกครับเพราะว่าโดยเฉพาะบริษัทที่มายื่นเนี่ย
ผมผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มาเสนอราคา
โดย มี เงิน หนึ่งพัน ล้านในบัญชีมาบอก
เดี๋ยวผมจะไปชี้ต่อไปว่ามีการสมยอมกันยังไงนะฮะ
แล้วก็มีเงินวางสองร้อยล้าน
ที่ครบครับปรากฏว่าพอวันที่ยี่สิบมายื่น
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ประกาศให้บริษัทนี้เป็นผู้ชนะประมูล
จากยาง หกสิบห้า บาท เหลือ สามสิบเจ็ด บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์
เราเงินหาย ไปเยอะมากแล้วเงินอันนี้มันคือหนี้สาธารณะ
เป็นภาษีอากรของทุกคนแม้แต่พวกเราด้วย
เป็นภาษีอากรของคนตัวเล็กตัวน้อย
ท่านประธานที่เคารพครับ พอ วันที่ยี่สิบแปดเซ็นสัญญา ครับ
ก็มีสัญญาต่อไปเลยนะจะเพื่อจะได้เร็วเพราะตอนหลัง
หลังจากเซ็นสัญญา ผมจะให้เห็นไทม์ไลน์ ของฝ่ายรัฐบาลนะฝ่ายรัฐ
ก็คือไทม์ไลน์ก็จะมีวันที่สาม มิถุนาประชุมกนย.
ซึ่งกรณยนี่ก็ระบุไม่ได้ให้ขายยางนะฮะ
แล้วก็เที่ยวที่มาแปลงสารแล้วพอวันที่สิบสี่
ตัวรัฐมนตรีเกษตร ก็ตัวนายกคอรมอก็แต่งตั้งผู้ว่าการยาง
ผมคิดว่าคนธรรมดาไม่ไม่สามารถทำได้
คน ไม่มีความรู้ก็ไม่สามารถทำได้
ต้องคนที่มีเจตนาจะทุจริตหรือโกงเท่านั้นถึงจะทำได้
เชิญต่อไปครับคือพอมาวันที่สิบสี่
ก็ลำตีเกษตรก็นำเรื่องเข้าคอลโลมอ
พอมาวันที่สามจะไล่ไปครับ คอรมอก็แปลงสาร นะ
คือแทนที่ วัตถุประสงค์โครงการยังไม่สำเร็จเลย
แล้วนายกรัฐมนตรีก็นั่งประชุมมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดกับเรื่องนี้
เพราะยางก้อนนี้ไม่จำเป็นต้องไม่มาขายทั่วโลกเราก็ทำอยู่นะ
ก็เราไม่เอามาขายเพราะเราต้องเก็บไว้ เพราะเราต้องการรักษาเสถียรภาพ
เราต้องการเห็นเกษตรกร พอออกมาก็คือสั่งให้ระบายยางให้หมดโดยเร็ว
แม้จะมีข้อความทั้งหลังให้เหมาะสมกับเวลาเหมาะสมกับราคา
มันไม่มีเหมาะสมเลยเพราะวัตถุประสงค์ที่คุณตั้ง
วัตถุประสงค์รักษาเสถียรภาพราคายางมันยังไม่มี
เสร็จแล้วพอมี มีการ ประชุมแล้ว ก็มีการตั้งคณะกรรมการทุบราคา
อันนี้สำคัญมากนะครับ คือคณะกรรมการเนี้ย เป็นเป็นใครก็ไม่รู้
สัญญายางเนี่ย ปิดบังซ่อนเล้นมาตลอด จนกระทั่งวันที่ แปด เดือนกรกฎาคม
กระทรวงเกษตรมาชี้แจง ผมและท่านสสพิเชษเชื้อเมืองพานเนี่ย
ก็ถามว่า สัญญาที่ขายยางไปเมื่อเดือนเมษาอยู่ที่ไหน
ทวงจนกระทั่งกรรมาธิการจะจบจึงส่งสัญญามา

แผนประทุศกรรมที่จะทุบราคาจากราคาตลาด
แล้วจะทำให้โลกประนามไทยว่า ไทยเป็นผู้ส่งออกยางที่สุดในโลก
แต่รัฐบาลเอายางที่ดีที่สุดของไทยมาขายในราคาป่วนไปทั้งโลกเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นที่มาแล้วก็พอทุบราคาเสร็จ
ต่อมาวันที่เก้าครับวันที่เก้าก็คือประกาศ การขายยาง หนึ่งแสนสี่พัน ตันซึ่งเป็นประกาศที่ไม่
มีใครเข้ามาได้ที่ผม เมื่อสักครู่นี้คือเป็นการกีดกันเป็นการไม่เปิดให้ฟ่างผิดทั้งกฎหมาย
เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของการยางและกฎหมายของ หัวประมูล
แล้วก็ต่อมาวันที่ยี่สิบสองพอให้ไปยื่นวันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบสองก็ประกาศมีผู้ชนะรายเดียว
แล้วต่อไปครับก็เสร็จแล้ว
ก็ มาดู บริษัทที่ประมูลนะฮะ
บริษัทที่ประมูลเนี่ยเราพบว่าวันที่ยี่สิบเมษาเนี่ย
มีประชุมอนุมัติผู้ถือหุ้นจะไปหุ้นกู้ สองพัน ล้าน ต่อไปครับ แล้วก็พอ
ต่อมา ในช่วง นิดเดียวนะในช่วงวันที่ สามสิบตุลาหกสามเนี่ย
พอผ่านคอลโมมาแล้วนะฮะ
ตุลาหกสามก่อนที่จะเรื่องเข้ามา
ก็บริษัทนี้ก็ได้เงิน

จากหุ้นกู้ สองพัน ล้านเนี่ยเอามาใช้เจ็ดร้อยล้าน
พอวันที่สามมีมติคอลโลมอแล้ว วันที่ห้ามีนา
บริษัทนี้ก็ขอกลตจะขอเอาเงินที่หุ้นกู้เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านออกมา
ต่อไปครับ วันที่เก้าเมษา
ซึ่งเป็นวันที่ ประกาศการขาย บริษัทนี้ก็ได้เอาเงินออกมา
หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ
เพราะเวลาคนจะไปยื่น ประมูลยื่นซื้อ
คุณจะต้องมีเงิน หนึ่งพัน ล้าน แล้วมีแคชเชียร์เช็ค สองร้อย ล้าน
บริษัทนี้ก็ นำเงินดังกล่าวไปโชว์กับกนย.
แล้วก็ พร้อมกับเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ครับ

วันที่ยี่สิบแปด ได้ เป็นผู้ชนะการประมูล
นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีเกษตร
เรื่องนี้มีการร้องเรียนมีการร้องมากมาย
ซึ่งความผิดปกติอย่างเงี้ยในพระรำยัติหัวประมูลมาตราสิบ
ท่านต้องยกเลิกนะผู้ประมูลรายเดียว
แล้วที่สำคัญเนี่ย นี่คือ ภาษีอากรของประชาชน
แล้วเขาไม่มีเจตนาที่จะมาหากำไรต้องการจะให้รักษาเสถียรภาพราคายาง
ต้องการจะพัฒนาสถาบันเกษตรกร คุณจะอ้างเหมาะสมยังไง
ตอนนี้ต้องเก็บไว้นะ ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมจะให้ดูให้ เนื่องจากเรื่องนี้มันมันละเอียดอ่อน
เชิญต่อไปครับ เราจะเห็นว่า ยางทั้งหมดนะต่อไปฮะ
ทาง นี่ครับ อันนี้เราจะเห็นว่ายางแผ่นลมฟัน อาร์ เอส เอส สาม เนี่ย
หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ตัน ต่อไปครับ ทางขวามือเนี่ย
เราก็เป็นยาง เอส ที อาร์ กับยางอื่นๆเนี่ยนะ
รวมกัน สี่พัน ตัน นะต่อไปครับ เราเอายางทั้งสองเนี่ย
มาขายก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัน เชิญต่อไป ปรากฏว่าในขณะวันที่
รับราคาเนี่ย ราคายาง อาร์ เอส เอส สาม เนี่ย หกสิบสี่ บาท
ดูทางซ้าย ส่วนยาง เอส ที อาร์ ยี่สิบ เนี่ย ต่อไปฮะ ราคา สี่สิบเจ็ด บาท
พร้อมกับน้ำยางหรือขี้ยางวันนั้นเนี่ยไปดูราคาของกนยเนี่ย
กยทเนี่ยนะฮะการยางเนี่ยสี่สิบเจ็ดบาท แต่ปรากฏว่า
เอายางดังกล่าวเนี่ยซึ่งจริงก็คือเป็นยางแผ่นลมฟัน
ที่มีน้ำยางบริสุทธิ์เนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เพราะยาง อาร์ เอส เอส เนี่ยบางทีมันจะมีสัดส่วนระหว่างน้ำกับน้ำยาง
เช่นสัดส่วนหกสิบ สี่สิบ คือยางหกสิบ น้ำสี่สิบ หรือเจ็ดสิบ สามสิบ
แต่อันเนี้ย เอามาขายท่านดูต่อไปฮะ เอามาขายสามสิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ด สตางค์ ราคาตลาดหายไปเกือบ สามพัน ล้าน ครับ
ไปไหนไปกับใครเดี๋ยวจะตามไปครับท่านดูครับ ขนาดวันดังกล่าวเนี่ย
วันที่ยี่สิบสองนะเขาว่าขี้ยางก็เป็นยางที่ทำเนี่ย สี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบ
ส่วน ท่านไปประมูลกันได้ยังไงสามสิบเจ็ดบาทยี่สิบ แล้ว ที่ท่านบอกยาเสื่อมค่าเนี่ย
มันจะเสื่อมได้ยังไงก็เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนาท่านก็บอกว่ายางแต่ละประเภทเนี่ย
สามารถลดได้ไม่เกินสองบาทเป็นราคาตลาด แล้วก็อันนั้นอ้างในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ขณะนั้นยางมันถูกในปีหกสอง ก็พอไปดูราคาเปรียบเทียบก็เท่ากับราคาตลาด
แต่ครั้งนี้เอามาเหลือเท่านี้ได้อย่างไรครับ ต่อไปนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
พอไปดูบริษัทที่มาประมูลเนี่ย ไม่ใช่มึงมาครั้งแรก
เราก็พบว่าบริษัทนี้เคยได้มาประมูลยางถึงสามโกดัง
แล้วในราคาประมูลก็หกสิบเก้าบาท เขาไม่ใช่ไม่รู้ไม่ชี้เลยนะ
เขาเคยประมูลมาแล้วก็เป็นยางทั้งสองกองด้วย
กองมูลภัณฑ์กันชนกับกอง รักษาเสถียรภาพ ของสถาบันเกษตร
ก่อนหน้านั้นไม่เท่าไหร่ และยังมีอีกก่อนที่จะเปลี่ยนผู้ว่าการยางเนี่ย
ก็จะมีทำเรื่องหาลือไปที่อายการว่าจะขายยางแล้วนี้
ก็เซ็นหนังสือออกมา จึงคิดว่าผู้ว่าการยางคนเก่า
ไม่สามารถทำได้หรอกครับ หรือรัฐมนตรีคนเก่าก็ทำไม่ได้
จึงได้มาเอายางล็อตนี้เก็บไว้ขาย สถานะ ที่แผนพฤติกรรมที่พูดเนี่ย
คือสถานะของมติคณะลำตีเนี่ยไม่ใช่กฎหมาย
ไม่อาจจะบังคับเป็นกฎหมายได้แต่มติคอรมอเนี่ย
ก็ ถ้าข้าราชการไปหลีกเลี่ยง ไม่ถือปฏิบัติ
ก็จะมีความผิดทางแพ่งทางปกครองหรือทางอาญาได้
คืออาจจะเป็นกฎหมายของฝ่ายบริหาร
แต่ถ้ากฎหมายมติคอลโลมอไปขัดกับกฎหมาย
ขัดกับการหัวเรามีทั้งคำพิพากษาสารดีกาของศาลยุติธรรม
สารปกครองที่ให้เพิกถอนมติคอรมอ.
ผมถือมติคอลโมนี้ เป็นจุดเสี่ยง
นี่ก็คือ ให้เห็น ว่า เกิดอะไรขึ้น
ท่านประธานที่เคารพครับ จากพฤติกรรมดังกล่าว
จึง จะทำให้เห็นว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แล้วก็นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย
ได้ ทำการทุจริตเชิงนโยบาย

คือไปมีมติ เอายางที่รักษาเสถียรภาพราคายาง

การรักเสียทัศหภาพราคายางเนี่ย

ที่จะรักษาเสถียรภาพ
ก็คือจะให้ซื้อยางมาเก็บ
ในกรณีที่ยางราคาต่ำ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็

เพื่อไม่ให้เส้นของราคาเนี่ย

ผมอยากจะเรียนว่า

อาชญากรเนี่ย ปกติ
เขาหมายเขาไม่ได้หมายความแค่
ผู้ที่กระทำเป็นอาชญากรรม
คือก็ทำผิดกฎหมายเท่านั้น

กฎหมาย คณะรัฐมนตรีนี้ด้วย
คำสั่งคณะรัฐมนตรีที่ไม่ชอบนี้ด้วย
รวมถึงผู้บังคับใช้กฎหมาย

การขายยางครั้งนี้

ก็ไปขัดกับมติคอลโมเดิม
ก็ไปขัดกับที่ตัวนายก
กับท่าน รัฐมนตรีเกษตรนั่งอยู่
เพราะในวันดังกล่าวเพียงหกเดือน

ให้ พิจารณา ระบายยาง
ตามราคาที่เหมาะสมกับตลาด
แล้วก็ให้นำไปใช้
ในส่วนราชการ

จึงให้เอายางนี้ออกมา

นี่จึงเป็นที่มาของ การทุจริต
คราวนี้ มติคอรมอดังกล่าวเนี่ย
ได้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงยังไง

คือหนี้สาธารณะที่เราต้องใช้
ล้านหย่อนไปสี่สิบห้าล้านเนี่ย
เป็นเงิน หกพันห้าสิบเอ็ด ล้าน
เรา ประชาชนทั้งประเทศ
ทุกคนเนี่ย ก็จะต้องไปใช้เพราะรัฐเป็นหนี้เขาก็ต้องใช้

ไม่สามารถรักษาเสถียรภาพราคายาง
ตามวัตถุประสงค์ของสองโครงการ

เพื่อจะทำให้ยางมีเสรีภาพ
วันนี้คุณกำลังเอาสต๊อก
ในรัฐบาลมาทำลายสต๊อกยางของประชาชน
เดี๋ยวท่านจะเห็นความเจ็บปวดต่อไป แล้วก็ เป็นไปรับใช้ นักธุรกิจหรือเปล่า
ทำไมไม่เปิดให้กว้างท่านก็รู้อยู่ว่ายางเนี่ยเก้าสิบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องขายในตลาดโลก
แล้ววันนี้โลกเห็นว่า รัฐบาลไทยโดยการยางโดยรัฐมนตรีเกษตรโดยนายกรัฐมนตรี
เอายางที่มีคุณภาพที่เก็บไว้ มาขาย ในราคาที่โลกช็อกเลย
ขนาดโลกบอกว่าหกสิบห้าเรามาขายสามสิบเจ็ดอันนี้คือเห็นที่มา ท่านประธานที่เคารพครับ
อันนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ คราวนี้ ตรงนั้นไม่เท่าไหร่นะครับ
มันยังเป็นการ โกงหรือเป็นการทุจริตกับงบ
การทุบราคายางต่อไปครับ ท่านทราบไหมว่า

ยางธรรมชาติเนี่ยของเรามีปีละ สี่ จุดห้า ล้านล้านตัน
บางปีก็ห้าล้านตัน แล้วหลังจากมีการขายยาง
ก่อนขายนี่ผู้ว่าการยางบอกว่ายางจะวิ่งไป แปดสิบบาท
เพราะว่าโควิดโควิดเป็นสินค้าเกษตรตัวเดียวที่สู้โควิดได้
ที่ทุกคนต้องใช้ก็คือยาง

ไปทำอะไรยางหมดเพราะรถ ในบางประเทศเนี่ย
เขาไม่ใช้รถ สาธารณะเขามาซื้อรถตัวเองยางก็พุ่ง
ทุกคนมากระหยิ่มยิ้มย่องว่าปีนี้ราคายางจะวิ่งไปหนึ่งร้อย
สื่อหลายฉบับแต่ปรากฏว่า หลังจาก ไปทุบราคายางกับเกษตรกร
จากวันที่ขายนะฮะวันที่ขายและวันส่งมอบพฤษภาเนี่ย
แล้วเคยต่ำมาสุดเกือบเก้าสิบขณะที่ทิศทางยางกำลังวิ่งขึ้นสูง
แล้วคนในรัฐบาลทุกคนก็บอกว่ายางจะไปแปดสิบบาทไปร้อยบาท
ท่านประธานที่เคารพครับ ตรงนี้ก็จึง เป็นผลเสียยังไงครับ
ท่านทราบหรือไม่ว่าเกษตรกรชาวสวนยางที่ผมบอกปริมาณพื้นที่ไปนะ
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือนเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เป็นคนมีที่ดินไม่เกินสิบไร่ การที่เขาตกไปหนึ่ง สิบบาทต่อกิโล
คือยางเนี่ยจะกรีดได้ ประมาณไร่ละสองร้อยสี่สิบกิโล
แล้วถ้าไปคูณสิบไร่แล้วก็คูณได้สิบบาทเนี่ย
ท่านเหมือนไปป้นเงินจากเกษตรกรนะเกษตรกรทั้งประเทศนะ
เพราะเหตุการณ์ขายยางครั้งนี้ ครัวเรือนละ สองหมื่นห้าพัน
สองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท นี่เป็นนักวิชาการคณะเศรษฐศาสตร์
จากมหาลัยเกษตรก็ที่ถือเป็นกูรูก็ได้ดู
ผมเองก็แย้งเพราะเราก็ดูเรื่องนี้ท่านก็บอกว่า
พอคิดตัวเลขคิดตัวเลขให้ดูน้อย ที่สำคัญในจำนวนสวนยางอันนี้นะครับ
ประมาณ หนึ่ง จุด ไอ้ที่มีไร่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือนเนี่ย
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดสาม เจ็ด ล้านครัวเรือนเนี่ย
ต้องได้รับความเสียหาย วันนี้เขาออก เมื่อรัฐบาลไม่มีสติ
ก็ออกไปก็จะไปเดินที่สวนยางท่านจะดูต่อไปฮะเชิญนะ
ที่ที่ผมเรียนให้ฟังคือเราจะเห็นว่า
พอพฤษภาส่งมอบยางเสร็จเนี่ยจากหกสิบสามบาทนะฮะ
จะลงมาห้าสิบเอ็ดบาทมาสี่สิบสามบาท
นี่คือความเสียหาย ขอไปดูกราฟดิฮะอยากให้นักเศรษฐศาสตร์เขาดู
ท่านเห็นไหม ไอ้สีน้ำเงินน่ะ พอหลังจาก
ขายยาง ที่ท่านคุยนักคุยหนา ท่านนายกคุยนักคุยหนา
หรือรัฐมนตรีว่ายางจะขึ้นไปตีปีกกันเนี่ย วันนี้ยังตก สิบบาท
แล้วภาระนี้มันคือใครมันไปตกอยู่กับประชาชน ครับ
ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ยาง อาจจะมีการอ้าง
แต่นายกรัฐมนตรี แล้วก็ ตัวรัฐมนตรีรู้ดีว่า
คุณทุบราคา มา สามสิบบาทไม่ได้เพราะคุณนั่งประชุมคณะกรรมการยาง
ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนหกสามนั้นน่ะเขาบอกยางกลุ่มนี้ถ้าจะลด
เพราะอาจจะมีลามั่งมีอะไรมั่ง สูงสุดไม่เกินสามบาท
และทำไมคุณต้องทุบมาขนาดนี้
อันนี้คือแล้วก็ ถ้าคนได้เห็นเราก็ไปดูแล้วก็สงสาร

การทุบราคาครั้งนี้ มันไม่ได้ สิ่งหนึ่งถ้าไปทำกับรัฐบาล
เพราะนายกรัฐมนตรีเขาไม่ชอบไม่รับผิดชอบอยู่แล้วเพราะไม่ได้หาเงินเอง
เป็นเงินภาษีอากรจะใช้ยังไงท่านก็ไม่ว่าท่านใช้สนุกอย่างเดียว
คือเราต้องหาเงินไปใช้หนี้อีก หกพัน กว่าล้าน แล้วก็ไปทำลายธุรกิจด้วยกัน
ราคายางประเทศไทยตกภาพลักษณ์ประเทศไทยตก
แล้วที่สำคัญก็คุณเนี่ย เหมือนไปโกงเงิน ของเกษตรกรชาวสวนยาง
โลละสิบบาทโลละสิบบาทจากการขายยาง
อันนี้เป็นคำพูดของท่านเองว่าจากหกสิบฝ่าท่านจะไปแปดสิบฝ่า
นี่คือสำคัญ คือตอนนี้คือโกงรัฐ โกงระบบธุรกิจและอุตสาหกรรมการยาง
โกงประชาชนผู้กรีดยางผู้มีสวนยาง
ท่านก็โกงคนที่สี่เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยท่านใจดำมาก
ท่านโกงต้นยางอะ ต้นยางที่เขาจะออกน้ำยางที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
เขาจะหล่อเลี้ยงคนจนเขาจะหล่อเลี้ยงคนไม่มีเงิน
เขาจะหล่อเลี้ยงคนที่ขยันมากรีดยาง
ท่านกลับไปโกงราคาน้ำยางที่ต้นที่จะออกมา

เป็นฟาร์มอมหิตค่อนข้างมาก

พอเราไปดูงบการเงินของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
ก็พบว่า ในระหว่างที่คุณซื้อมาคนเดียวเนี่ย
มันไปมีเงินมัดจำที่จ่ายล่วงหน้าถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้าน
ผมไม่อยากใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวไปถามใคร
แต่ไอ้เงินก้อนนี้ มันเป็นเงินของใคร
แล้วเอาไปเพื่อจะดึงยางเพราะว่าอันนี้เป็นไตรมาสเดือนมิถุนา
ท่านครับอาจจะมีรูปมันคนใกล้ชิด จากดังกล่าวข้างต้นนะครับ
จึงเป็นเหตุที่เราไม่สามารถไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีนะ
เดิมจะเอาแค่ลำตีเกษตรอย่างเดียว
เพราะเรื่องยางเนี่ยท่านเป็นคนเดียวเลย
ที่นั่งเป็นนายกที่นั่งนานที่สุด
แล้วก่อนหน้านี้ท่านรู้ดีเพราะรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยยังไม่มา
ท่านก็ขายยางไปในราคาตลาด นะต้องสองแสนตันมากกว่าครั้งนี้อีก
แต่ครั้งนี้ท่านทำไม ถึงไม่เห็นใจประชาชนเลย
และในช่วงโควิดท่านสั่งให้หยุดสงการ
เราเห็นด้วย ท่านไม่ลองล็อกดาวน์ให้คนออกไปติดเชื้อ
แต่ท่านแอบให้มีการประมูลยางเนี่ย
ตอนคนวุ่นวายคนกำลังตายกับโควิด
ท่านก็เอาความตายไปสู่เกษตรกรชาวสวนยาง
วันนี้เกษตรกรสาวสวนยางเนี่ยปั่นป่วนไปหมด
เรื่องนี้จึงเป็นที่ผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะท่านทั้งสองมีมูลน่าเชื่อว่า
ร่วมกัน กระทำผิดปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ท่านมีหลักฐานอยู่แล้วท่านรู้มีข่าวท่าน
พรบท่านท่านก็ต้องยกเลิกการประมูลเหลือคนเดียว
ท่านถือว่าใช้มติคอลโลมอ
บงการใช้จ้างวานให้การยาง
ไปทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการเสนอราคาของรัฐ
ตรงนั้นก็เป็นเรื่องรัฐบาลนี้ทุจริตเยอะ
แต่สิ่งที่ผมเจ็บปวดผมจริงๆผมมีข้อมูลเยอะ
แต่นี่มันเป็นเกษตรกรหนึ่งตัวอย่าง
หล่อเลี้ยงประเทศมีรายได้มากที่สุด
แล้วพอในช่วงโควิดคนต้องกลับไปอยู่
สวนยางจำนวนมากที่ผมรู้จักเนี่ย
พอกรีดยางไปแห่กันกรีดเพราะ ไม่มีเงิน
ต้องเอาเงินเล็กน้อยเขาจะได้เงินสักเพิ่มมา
อีกสักวันละยี่สิบบาทกิโลละยี่สิบบาท
ท่านใจดำมากครับท่านนายกกับท่านลำตี
ด้วยเหตุนี้ ผมคิดว่า เพื่อนสมาชิก
ผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ไปค้นหามากเลย
เป็นข้อมูลที่อยู่ในเอกสาร
แล้วก็เป็นข้อมูลที่มีความชัดเจน
แล้ววันนี้ท่านเห็นไหมว่าราคายางของเราตก
แล้วมันไม่ได้ตกประเทศเราทั่วโลกก็ตก
เพราะว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ส่งยางมากที่สุด
ผมจึงไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร